สูตรลูกชิ้นปลามาจากไหนเนี่ย ก็เพื่อนพ่อเขาสอนพ่ออีกทีอะค่ะ
อันนี้จะเป็นเส้นที่แบบที่ร้านทำเอง

ก็เลยใช้คำว่าหมูอึมมา

สวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนรักเมนูเส้นทั่วประเทศไทย
แน่นอนค่ะว่าทุกวันเสาร์ สิบเอ็ดโมงตรงอย่างนี้

สำหรับมื้อกลางวันที่จะมาถึงกันแล้ว

เขตที่เต็มไปด้วยร้านก๋วยเตี๋ยวมากมายหลากหลายรูปแบบ

คาเฟ่ชิคที่แอบซ่อนตัวอยู่ตามตรอกซอกซอย

กับ หก เมนูชามเด็ดที่มาถึงคลองเตยต้องห้ามพลาด เริ่มด้วย
บะหมี่เปาะแห้งกับเส้นปลาต้มยำจากร้านเล่าซาก๋วยเตี๋ยว
เจ้าแรกเจ้าเก่า ห้าสิบ ปี ต่อด้วยพาสต้าเส้นสดสีชมพูสไตล์
ท้ายด้วยราดหน้าและผัดซีอิ๊วใส่หมูหมักชิ้นใหญ่เนื้อ
นุ่มเจ้าเก่า สิบแปด ปีจากร้านโย่งราดหน้าหมูอึมแค่ไฮไล
ยังทำให้ท้องไส้ปั่นป่วนขนาดนี้อย่ารอช้าก๋วยเตี๋ยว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

ชามละห้าบาทเกือบห้าสิบปีแล้ว เกือบห้าสิบปีแล้วใครเป็นคนเริ่มต้นมาเปิดร้านตรงนี้

ปีแล้วเหรอบรรยากาศสมัยก่อนของย่านคลองเตยนี่เป็นยังไง

ไม่วุ่นวายอย่างนี้รถไม่เยอะขนาดนี้ อืม

ใช่ไหมครับผมแล้วคนมาเดินตลาดเยอะไหมสมัยก่อน
สมัยก่อนเยอะ ตอนนี้ก็เยอะกว่านะ

ก็แรกๆก็ใหม่ๆก็มาเริ่มนะคะ
มันก็ยังยังไม่เท่าไหร่
ตอน ตอนเริ่ม เนี่ยร้านเป็นลักษณะยังไง ค่อยๆค่อยๆนั่นมา

เปิดก็เริ่มจะมีคนมาเรื่อย

เริ่มโด่งดังไว้เปิดได้กี่ปีแล้วดังเนี่ย

ตอนนี้คุณแม่ออนก็มาดูแลอย่างเต็มตัวแล้ว

ก็เรียนเสร็จก็ต้องวิ่งกลับมาช่วยที่บ้าน

ก็คนเริ่มรู้จักอะใหม่ๆห้าบาทก็ยังคนก็ยังเพิ่งรู้นะคะ
ครับก็มาทานเรื่อยเรื่อยจนเดี๋ยวนี้ก็เรียกว่าลูกค้ารู้จักมากแล้ว
แน่นเลยตอนนี้มีกี่คูหาแล้วเนี่ย ตอนนี้คูหาเดียวแต่ว่าเป็นที่ส่วนเกินนะคะ
ก็เกินมาแล้วก็ ตั้งโต๊ะเลย เกินมา ใช่
ทำให้โด่งดังและเปิดมายาวนานห้าสิบปีมันคืออะไร ลูกชิ้นปลา ทำเองหมดเลย ก็คือลูกชิ้นปลานะคะ ทำเอง ที่นี่จะไม่มีแป้งไม่มีสาร
บูดไม่มีบอแหลกเลย ค่ะ ก็เพื่อนพ่อเขาสอนพ่ออีกทีอะค่ะ อ่า แล้วสูตรลูกชิ้นปลามาจากไหนเนี่ย เอาอย่างนี้ถ้า
ที่แท้ความเด็ดของเล่าซาก็อยู่ที่ลูกชิ้นปลาแท้ๆเนื้อเน้นๆชิ้นโตๆนี่เองล่ะค่ะ
เอาเป็นว่าใครที่ชอบลูกชิ้นปลาเตรียมมาตำกันได้เลย
เอาละครับผมตอนนี้เราอยู่หน้าเตานะครับ
เรามาดูพระเอกของงานนี้ก่อนดีกว่านะครับก็คือลูกชิ้นปลานั่นเอง

ปลาทั้งหมดกี่ชนิดครับคุณแม่ครับ ปลาขาว ก็มีลูกชิ้นปลาขาวนะคะ มีลูกชิ้นปลาขาว มีลูกชิ้น ลูกชิ้นกุ้ง ลูกชิ้น ปลาทอดก็มีลูกชิ้นกุ้งก็ มี ปลาทอดก็มี
มีปลาขาวปลา ทอด ลูกชิ้น กุ้ง เกี๊ยวปลา หือกล้วย มีปลาทอดลูกชิ้นกุ้งแล้วก็มีเกี๊ยวปลา แล้วก็มีหือกล้วย
อันนี้เราทำเองทั้งหมดเลยเนอะรักบี้ด้วยเราทำเองทั้งหมดที่นี่หมดเลย ทำเองทั้งหมดที่นี่ค่ะ
เอาล่ะเรามาพูดถึงลูกชิ้นปลาเราดีกว่าลูกชิ้นปลาแต่ละชนิดเนี่ยใช้ปลาอะไรบ้าง
ก็จะใช้ปลาไซตอปลาหางเหลืองปลาลิ้นหมานะคะสามอย่าง
เออก็สามอย่างก็จะมารวมกัน มารวมกันแล้วเอาไปทำอะไรต่อ
ก็มาโม่โม่เสร็จก็จะมาผสมให้มันเข้ากัน ค่ะ อ่าฮะ
สมเสร็จแล้วก็เอามาปั้นเป็นลูก เอาปั้นเป็นลูกแล้วไงต่อ
ก็จะมีเอาส่วนหนึ่งก็จะมาปั้นเป็นลูกชิ้นขาวคือลูกชิ้นขาวก็จะไม่ใส่อะไรเลย
ชิ้นขาวก็คือปลาล้วนไม่ใส่อะไรเลย ค่ะไม่ใส่อะไรเลยนะคะ
แล้วก็จะมีกุ้งลูกชิ้นกุ้ง อ่าก็กุ้งล้วนเหมือนกัน
ก็ใช้กุ้งล้วนเหมือนกัน ค่ะแล้วก็จะมีลูกชิ้นปลาทอดนะคะ ครับผม อ่า
ปลาทอดนี่ก็จะผสมเครื่องก็จะมีหมูสับมีต้นหอมมีพริกไทย อ๋อ
ก็จะได้อีกรสชาติหนึ่งครับผมแล้วก็จะมีหือกล้วยหือกล้วยทำไง
ก็คือทุกอย่างก็คือปลาชนิดเดียวกันหมดรวมกันหมดครับผม
ค่ะ เกี๊ยวปลาก็จะมีไส้หมูสับค่ะ ค่ะ เกี๊ยวปลาล่ะเกี๊ยวปลา อ่าฮะ ในแต่ละวันเนี่ยเราใช้ปลาเยอะไหมกี่กิโลกี่ ตัน ก็ ทำทีหนึ่งก็ใช้ตะวันต่อวันค่ะก็วันหนึ่งก็ประมาณร้อยร้อยโลร้อยกว่าโลอะไรประมาณนี้ค่ะ รวมกันค่ะ ค่ะ ต่อชนิดปลาเหรอ รวมกันประมาณร้อยกว่า โลนะที่เราใช้ปลาแต่ละวัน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

ก็จะเป็นต้มยำปรุงปรุงเองนะคะจะปรุงสำเร็จค่ะ
อันนี้คือปรุงรสต้มยำไว้แล้ว นั่นหมายความว่า ค่ะใช่ค่ะ
ไม่ว่าใครในร้านทำก็อร่อยเหมือนกันทุกจาน ถูกต้องไหม ใช่ค่ะ
อันนี้ใส่อะไรบ้างเนี่ย แล้วแต่ก็จะมีถั่วพริกน้ำตาลอะไรพวกเนี้ยค่ะ
มีถั่วมีพริก แล้วแต่ว่าใครจะทานรสจัด อ่า ใครจะทานไม่เผ็ดอะไร
แล้วก็ใส่น้อยตาม อันนี้ครบเครื่องเลย ใช่ค่ะ ใส่ปุ๊บปุ๊บใส่นี่ปั๊บปุ๊บ
กลายเป็นต้มยำทันทีเอาล่ะตอนนี้ได้เวลาชิมแล้วแม่
สองเมนูเดี๋ยวแม่ทำให้ผมหน่อยผมไปรอที่โต๊ะ ขอบคุณครับได้ค่ะ
เชื่อว่าตอนนี้ความหิวคงทวีคูณกันเป็นแถวแต่พักไว้สักแป๊บ
แล้วกลับมาพบความอร่อยแบบจัดหนักจัดเต็มกันต่อในช่วงหน้า จุจุจุ
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องหนีไปไหนนะ
เชียวว่าตอนนี้ความหิวคงเก็มเป็นแถวแต่พักไว้สักแป๊บ